คุณผู้ชมค่ะดิฉันพาคุณผู้ชมไปต่อดีกว่า
ที่ฉันจะพาไปสู่จักรวาลกันค่ะ

บินลัดฟ้ามาเยือนเมืองไทยอย่างเป็นทางการสำหรับเปียอลอนโซเวิร์สแบ็ก
สาวงามจากแดนพันเกาะเจ้าของตำแหน่งผู้หญิงที่สวยที่สุดในจักรวาลปี สองพันสิบเอ็ด
งานนี้ก็ไม่ทำให้แฟนนางงามนับร้อยผิดหวัง
เปียหอบออร่าความงามระดับยูนิเวิร์ส สวยคมฉบับสาวฟิลิปปินส์
ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดขึ้น
เพื่อตอกย้ำภาพลักษณ์การท่องเที่ยวไทยสู่สายตาโลก
เนื่องจากเล็งเห็นว่านักท่องเที่ยวต่างชาติ
โดยเฉพาะเพศหญิงเป็นกลุ่มที่มีศักยภาพและมีกำลังการซื้อสูง
เองก็ได้ร่วมสัมผัสกับวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ของไทยหลายอย่าง
แต่สิ่งที่เธอดูจะอินเป็นพิเศษ
ก็ต้องยกให้กับอาหารไทยและการช้อปปิ้ง
ที่เปียเองถูกอกถูกใจไม่น้อยกับแบรนด์ไทยค่ะ

เธอมาที่นี่ได้ทั้งทำงานและเวเคชั่น
และถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่ก็จะกลับมาอีกแน่นอน
นอกจากนี้ก็ขอขอบคุณทุกแรงเชียร์ที่มีให้เธอมาตลอด
ทั้งตอนที่ประกวดจนมาถึงตอนนี้

แน่นอนว่าคงหนีไม่พ้นเรื่องอาหารไทยที่เธอชอบก็คือต้มยำ
แต่สิ่งที่เธออินสุดไม่แพ้กันก็คือการช้อปปิ้ง
ซึ่งเธอย้ำว่าเธอรักการช้อปปิ้งมาก
ตอนที่ไปเดินห้างสรรพสินค้าก็เห็นแบรนด์ไทยสวยเยอะมาก
แถมยังชื่นชมว่าดีไซเนอร์ไทยเก่งอีกด้วยล่ะค่ะ
ยังเสริมทัพความงามระดับจักรวาล
ด้วยสาวงามดีกรี top ไฟว์ เวที Miss Universe Thailand สองพันสิบเจ็ด
นำทีมโดยมาริยาภูลเลิศลาภ
มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้
สำหรับประเทศไทยนะคะที่ทางททเลือกมานะคะ
แล้วก็เธอก็เป็นมีกลุ่มนะคะ
คนติดตามเยอะแยะมากมายนะคะ
ที่แบบติดตามว่าเวลาไปทำอะไรยังไงนะคะ
ถือเรียกว่าเรียกมาถูกคนเลยนะคะ
และในปีนี้มายืนประกบคู่กันอยู่กับมาริยา
รู้สึกใจชื้นเหมือนกันที่ตัวแทนประเทศไทยกำลังจะเดินทางไปประกวดเร็วนี้ด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจให้กับเปียแล้วก็มาริยาด้วยนะจ๊ะ